ดูเหตุฝนตกแล้วก็ลมมันแรงมากในพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาอัดไว้

แล้วก็ไม่เคยพบเคยเจอฝนที่มันตกมาขนาดนี้เลยนะครับ
ก็ทำให้โรงเลี้ยงสัตว์ยุ้งข้าว
แล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายนะครับ
ข้าวในยุ้งจำนวนกว่าหนึ่งตันคุณ

นะครับเพราะว่าหลังคายุ้งมันถูกพัดปลิวไปนะครับ
แล้วทำให้น้ำฝนมันตกลงมาใส่ข้าวไปหมดเลยนะครับ
ขณะเดียวกันลมพายุยังพัดโรงจอดรถพัง
ทับรถอีแตนแล้วก็รถไถนาพังเสียหายเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พื้นที่หมู่สามนะครับ

ของตำบลดอกล้ำอำเภอปฐุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ซึ่งในพื้นที่ตรงนี้นะฮะสามหมู่บ้าน
มีบ้านเรือนของชาวบ้านไม่น้อยกว่าห้าสิบหลังคาเรือน
ได้รับผลกระทบจากแรงลมและก็พายุในครั้งนี้
คุณดูสิโอ้โหหลังคาเนี่ยเปิดเปลืองไปหมดเลย

ผนังผนังไปหมดเหมือนกันนะครับ

รวมถึงโรงเรียนบ้านโพลงามนะครับ
โดนลมกระโชกพัดแรงเลย
จนทำให้อาคารเรียนอาคารอเนกประสงค์และอาคารโรงอาหาร
หลังคาปลิวหลุดหายไปหมดนะครับ
สมุดหนังสือเรียนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ย
ถูกน้ำฝนสาดซัดเปียกโชคเสียหายอย่างหนักนะครับ
อันนี้คือพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เราไปตรวจสอบความเสียหายในพื้นที่ของวารินชำราบ
อุบลราชธานีกันบ้างคุณดูสินะครับ
พิษจากพายุสร้างความเสียหายในพื้นที่ของตำบล
ห้วยขยุงกับตำบลท่าลาศนะครับ
แล้วก็โดยเฉพาะที่บ้านถ่อนหมู่สองตำบลท่าลาดเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าบ้านที่เป็นเพลิงร้านขายของเนี่ย
โอ้โหมันพังเลยใช่นะฮะอันนี้เป็นเพลิงนะไม่ใช่บ้านพักนะฮะ
เป็นเพลิงขายของเนี่ยพังลงมาเลยนะครับ
เกือบจะทับรถที่จอดอยู่ตรงรถกระบะนะใกล้ๆนะฮะ ค่ะ
อีกหลังถัดไปนะครับบ้านเนี่ยพังถล่มลงมาทั้งหลังแล้วครับ
ก็ โครงสร้างตัวบ้านและหลังคาเนี่ยถล่มยับลงมาเลยนะครับ
กองกับพื้นเลยเคราะห์ดีที่คนในบ้านเนี่ยหนีออกมาได้ทัน
รอดตายหวุดหวิดจากการถูกเศษซากของอาคารของบ้านเนี่ยมันทับนะครับ
ส่วนหลังที่สามเนี่ยหลังคาปลิวหายไปทั้งแถบเลยนะครับ
ค่อยไล่เลี่ยงกันไปดูหลายหลังที่รับความเสียหาย
นี่นะครับก็ลงมาทับรถยนต์ที่จอดอยู่นะ ภายในอาคารจอดรถของบ้านหลังนี้นะครับ
เจ้าของก็นั่งมองด้วยความเจ็บปวดหัวใจแล้วฮะ
อกจากนี้พายุยังพัดเอาหลังคาปลิวหายไปอีกกว่ายี่สิบหลัง

ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะเราก็ไปคุยกับชาวบ้าน
ไปถามคุณยายคุณยายอายุแปดสิบสี่แล้วคือคุณยายน้อยวิลาพันธ์นี่ค่ะ
คุณยายบอกแบบนี้บอกว่าอุ้ยเย็นวานนี้นะ
ตอนที่ยายนั่งเล่นอยู่ชานบ้านเห็นเห็นเป็นพายุหมุนพัดมาจากทุ่งนาเนี่ย
เข้ามาทางหมู่บ้านแล้วลมเนี่ยมันพัดแรงเลย
หลังคาบ้านปลิวคุณยายตกใจแทบช็อกอะ
ไม่รู้จะทำยังไงแก่ก็แก่แล้ว
ยายก็บอกว่ารีบไปหลบอยู่ในห้องน้ำ
แล้วได้ยินหมดเลยนะเสียงลมเอ่ยเสียงฝนเสียงฟ้าเนี่ย
มันร้องมันคำรามอยู่ครับทีนี้ตอนที่พายุมันพัดเข้ามา
แล้วก็มาปะทะกับตัวบ้านยายบอกแบบนี้
บ้านมันโยกมันสั่นไปหมดเลยแล้วบ้านบางหลังอะค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะมันยุบตัวลงมา
พวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ยตู้เสื้อผ้าเอ่ย

เหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
ยายบอกว่าฉันเนี่ยแปดสิบสี่แล้วจ้ะ
เนี่ยครั้งแรกที่ฉันเจอพายุแรงขนาดนี้
ตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราไปสัมภาษณ์คุณยายนะ
คุณยายทำท่าแบบนี้ให้ดูเลย
เจาะมาที่ผมหน่อยเดี๋ยวผมทำหน้าคุณยายให้ดู
ว่าคุณยายทำท่ายังไงนะครับ
คุณยายบอกว่าลมมันแรงมาก
แล้วคุณยายก็อยู่คนเดียวตอนนั้นลูกหลานไปทำงานกันหมด

คุณยายได้แต่ไปแอบอยู่ในห้องน้ำ
แล้วคุณยายแบบนี้เลยบอกโอ้โหฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้ว
กลัวมากกุมขมับอยู่อย่างนี้นะฮะ
แล้วก็บอกว่าฉันจะทำยังไงดีอยู่คนเดียวในห้องน้ำ
รอประมาณ ยี่สิบ นาทีพายุมันพัดผ่านไป
ปรากฏคุณยายค่อยย่องออกมาดู
โอ้โหเห็นสภาพบ้านของคุณยายเนี่ยพังแบบนี้เลย
ใช่คุณแต่๒๐นาทีที่คุณยายอยู่ในห้องน้ำ
เป็นยี่สิบนาทีที่ผ่านไปนานมากเพราะว่าทุกเสียง
ได้ยินหมดเลยว่าลมมันพัดมายังไงฟ้ามันผ่ามายังไง
คุณยายบอกโอ้โหฉันได้แต่ปิดหูไว้แบบนี้
ไม่อยากฟังเสียงลมเลยมันน่ากลัวมาก
ฉันหัวใจจะวายตายอยู่แล้วคุณยายบอกแบบนี้
คือชาวบ้านบอกไม่เคยเจอเลยนะครับ
แล้วบอกว่ามันรุนแรงเหลือเกินนะครับ
เมื่อกี้ที่อุบลราชธานีใช่ไหมฮะไปดูที่สุรินทร์กันบ้าง
สุรินทร์ก็เกิดพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำเหมือนกัน

คุณดูสิมีทั้งลมและฝนนะครับ
ในพื้นที่บ้านประทัดบุที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ
พายุพัดถล่มหมู่บ้านอย่างรุนแรง
ต้นไม้หักโค้นพังนะฮะแล้วก็ทับบ้านเรือนเสียหาย
และเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูที่วัดดอนวิเวก
จากต้นไม้หักโค้นแล้วสายไฟฟ้าขาดแล้ว

เดี๋ยวคุณจะได้เห็นพระประธานซึ่งเป็นพระพุทธรูป
คุณว่าพระพุทธรูปหนักไหม
หนักสิคะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูสภาพนะ ครับ เออ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่าพระพุทธรูปถูกลมพัด
พระพุทธรูปที่ประดิษฐานบนสถูปสูงสองเมตร
ตกลงมาเสียนหักเลย
นี่จริงพระประดิษฐานอยู่บนนี้

คุณพระพุทธรูปองค์ประธานไม่ใช่น้ำหนักเบา
เวลาจะยกขึ้นเวลาจะเชิญขึ้นเนี่ยโอ้โหต้องใช้เครน

มันต้องแรงขนาดไหนมันถึงพัดพระประธานท่านตกลงมาได้
ขณะที่บ้านเรือนของประชาชนหลังคาปลิวหายไปรวมสิบหลัง
แล้วก็ได้รับความเสียหายบางส่วนเกือบสามสิบหลัง
ขณะเดียวกันเกิดไฟฟ้าดับหลายจุดนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าเร่งแก้ไขซ่อมแซม
แล้วก็เคลียร์พื้นที่ซึ่งมีต้นไม้โค้นล้มขวางทางด้วยนะฮะ
โดยคุณยายบรานีแสนหารชาวบ้านที่บ้าน
ถูกแรงลมพัดหลังคาบ้านหลุดไปข้างหลัง
นี่คุณยายก็เล่าให้ฟังคล้ายกับคุณยายที่อุบลเลยนะคุณนะ
เล่าด้วยความตื่นตกใจเลยบอกโอ้โหลมมันมามันหมุนเลยเนี่ย
คุณยายทำมือให้ดูมันหมุนมาเลยนะครับ
แล้วก็พัดเอาหลังคาบ้านฉันเสียหายเลย
ลูกชายฉันเนี่ยเมื่อกี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ
ลูกชายฉันให้ฉันเข้าไปแอบหลบอยู่ในห้องน้ำ
คุณยายบอกมันหมุนมาแบบนี้เลยนะครับ

แล้วก็ลมมันพัดเข้าบ้านเลยฝนเทเข้ามาในบ้านเลยแบบนี้นะครับ
ฉันกับลูกชายเข้าไปแอบแอบอยู่ในห้องน้ำเหมือนกัน

มีที่เดียวแอบอยู่ในห้องน้ำจะเอาชีวิตให้รอดให้ได้
รอกันอยู่ในห้องน้ำประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
ตอนนั้นนะฮะเสียงลมมันหายไปแล้วนะครับ
แล้วก็รู้สึกว่าฝนมันเริ่มจะซาลงแล้ว
ออกมาดูครับคุณออกมาดูข้าวของในบ้านเนี่ย
พังอย่างที่เห็นแล้วคุณหลังคาเนี่ยกระเจิดกระเจิงนะครับ
บอกว่าหลังคาบ้านหลุดไปครึ่งบ้านแล้ว
ยายก็บอกยายก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรน่ากลัวแบบนี้เหมือนกัน
ฉันทำตัวไม่ถูกอารมณ์มันหมุนมาแบบนี้

ตกมาตรงนี้หมด หลบตรงนี้สั่นแล้วลูกชายให้ไปอยู่ห้องน้ำไปอยู่จนเสร็จจ้ะ

มาเป็นเป็นเป็นแบบเพลิงเลยแล้วลูกเห็บมันตกตกตก
แล้วทำอะไรไม่ถูกเลยเรียกดีนะลูกชายอยู่ลูกชายไปกดคันเอาลง
แล้วก็แม่ไปอยู่ข้างใน

มันอย่างนี้เลยอะ
คุณยายก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่มันมาแรงนะ
อย่างที่คุณยายแสดงท่าทางให้ดูนะครับ
แต่ว่าในวันนี้เองนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ก็ได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหาย
แล้วก็เพื่อที่จะดูแลประชาชนแล้วนะครับ
รวมทั้งก็ถ้าประชาชนไม่สามารถอาศัยอยู่ภายในบ้านพักได้

จัดหาที่ที่ปลอดภัยให้ประชาชนได้พักอาศัยกันก่อนนะครับ
แล้วก็สำรวจความเสียหายบ้านไหนพังทั้งหลัง

ก็ต้องขอเงินจากทางการมาช่วยเหลือเยียวยาให้กับประชาชนนะครับ
คือช่วงนี้ต้องระวังคุณผู้ชมเรื่องพายุฤดูร้อน
ฝนตกลมแรงอาจจะมีลูกเห็บตกมีฟ้าผ่าในบางพื้นที่